เอาเป็นว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์แล้วกัน

แต่คุณอริยาชอบไปพิมพ์เลขให้ในเฟส
คันอะ มันคันอะมันอยากจะบอกเอางี้

ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นอะไรยังไงลองส่งมาบอกหน้าจอ
ถ้าเกิดว่ามันตรงกับสคริปดิฉันจะบอกว่าเออนี่แหละใช่
ดูที่แรกกันก่อนเลยค่ะพาไปที่นครปฐม
ที่นครปฐมเนี่ยนะคะก็ต้องนึกถึงวัดนี้ค่ะ

ดูซิอุ๊ยทำไมกล้วยนี้เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะเขาแก้บนกันโดยนางโสภาคำมีสอนมากับครอบครัวมาจากราชบุรีค่ะ
เอากล้วยน้ำว้ามาสองร้อยหวี

ไก่ต้ม น้ำปลาที่เห็นอยู่นั่นนะคะสองร้อยตัว ไก่ ครับ
ยังไม่หมดนะจ๊ะยังมีไข่ไก่สดอีกห้าหมื่นฟอง
เอาทั้งหมดนี้มาแก้บนหลวงพ่อพระเงินพระทอง
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคให้ลาบเนี่ยค่ะ
โดยคุณพี่โสภาเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ย
มากราบพระอาจารย์แป๊ะแล้วก็เข้าไปดูอ่างน้ำมนต์
หน้าตรงหุ่นปั้นตะทองงิ้วรายไง

คือถ่ายรูปหยดน้ำตาเทียนไว้

ทีนี้ทำยังไงคุณโสภาก็เออไปถามเด็กดีกว่า หันไปถามหลานห้าขวบ อะบอกหน่อยสิลูกว่าหนูเห็นเลขอะไรให้ยาย ค่ะ เวลาจะถามเลขครับ อืม
ต้องถามเด็กเนอะ ต้องถามเด็กเออคือ

เด็กห้าขวบบอกว่าห้าจ้ะยายจ๋า
อ๋อ ก็เลยได้มาเป็นเลข
ดห้าห้าแปด เอาไปเสี่ยงโชค พลิกไปพลิกมา

ก็เลยได้เงินมาแล้วได้มาเยอะนะคุณ
คือที่ได้มาเนี่ยหกหลักเชียวนะจ๊ะ
ก็สงสัยอยู่ไงคือถูกเลขท้ายสองตัว
ซื้อหลายใบ ซื้อเยอะหรือเปล่าทำไมแก้บนเยอะขนาดนี้
ซื้อหลายใบถึงได้เป็นแสนเนี่ยค่ะ

ไปดูที่สวนป่าบ้านเสาห้า
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองบ้างนะคะ คนดวงเฮงที่ได้รับโชคจากตะเคียนในห้องแอร์แม่แก้วเรือนทองเขาก็มาร่วม
วมตัวกันที่พิธีเททองหล่อรูปเหมือนแม่แก้วเรือนทอง ชาวบ้านเขาร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นนะคะ
เหมือนแม่แก้วเรือนทองสร้างขนาดเท่าคนจริงไปเลย
หล่อด้วยทองเหลืองหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัม
และแน่นอนงานนี้ไม่มีพลาด
ส่องน้ำตาเทียนกันค่ะในขันน้ำมนต์

จะได้นำไปเสี่ยงโชคงวดต่อไป
ไหนไหนรอเราก็รอดูอยู่นะ
ตาเทียนมาเดี๋ยวคุณผู้ชมงอนนะ
คุณผู้ชมต้องดูเองว่าเป็นเลขอะไรนะ

นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีใกล้ๆ ไกลเกินมองไม่เห็นหรอก

โอ้โหซูมเข้าไปอีกไหมฮะซูมอีกไหม

ดูกันเอาเองนะได้เลขอะไรอะ
โหแต่ว่าน้ำตาเทียนมันก็ลอยไปตามน้ำอะ
แต่ไม่รู้ว่าเหมือนกับเลขช่องอะไรยังไงอ๋อไม่รู้ไม่รู้
นี่มาสำโรงสี่ขายแล้ว
ใบสี่ร้อยโอ้โห

ตกลงเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลขอะไรใช่ไหมไม่รู้คุณผู้ชมลองดูนะคะ
ยังมีอีกไหมข่าวแปลกยังไม่หมดมีอีกหนึ่งที่ค่ะ
ปิดท้ายกันที่แม่ท้องแก่กำลังนั่งแท็กซี่

เนี่ยข่าวนี้แชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะเหมือนกัน

แต่สภาพการจราจรบนทางด่วนติดขัดรถไม่ขยับเลย
ทำยังไงดีบนทางด่วนจะคลอดได้ไหม
คลอดได้สิครับคือคลอดลูกชายกันในรถแท็กซี่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย

ส่วนคุณอาริยาอยากให้กล้องตัดมาให้เห็น
ให้คุณผู้ชมเห็น เอาเอาเดี๋ยวโลโก้บังพอดีเลย
เออแต่ว่าดิฉันเห็นแล้วเลขท้ายของทะเบียนรถ
มันตรงกับเลขฮิตตอนนี้ที่เขาขายกันใบละแพงค่ะ
ผมบอกทะเบียนรถของแท็กซี่คันนี้ละกันนะ
ททหารสเสือ

เลขดังงวดนี้ขายแพงระดับจักรวาลเนี่ยนะฮะ

จากทั้งขันน้ำมนต์ที่คำชโนธด้วย
คนเข้าไปส่องที่นั่นแล้วเขาเห็นเป็นสองสองนะครับ
แล้วก็เลขของรถของนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่ที่ยาลา
ก็สองสองแล้วตอนนี้มันก็มีสองสองออกมาอีกเยอะเลย
ใช่มันมีเลขที่แบบว่าเด็กคลอดมาแล้วมีนิ้วมือนิ้วเท้ารวม๒๔นิ้ว
ทะเบียนรถคือมีสี่ตัวใช่ไหม

นี่คือบอกคุณสืบสกุลว่าแบบถ้าเกิดว่าเจอเจอเนี่ยดูมาให้หน่อย
ก็เมื่อกี้พี่หอมส่งมาทางไลน์หน้าจอบอกใบละสี่ร้อยแล้ว